น้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอระโนธจังหวัดสงขลานะครับ
ก็ได้ส่งผลให้ควายน้ำล้มตายไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ตัว
เนื่องจากว่าต้องแช่น้ำเป็นเวลานานแล้วก็ขาดอาหารนะครับ
ขณะที่เกษตรกรผู้เลี้ยงควายน้ำ
ก็ยังต้องแบกรับค่าใช้จ่ายในการซื้อหาฟางแห้ง
ทดแทนย่าสดที่ราคาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณนันทพรธาวระครับ

ชีวิตเราก็เป็นเพื่อนจะไม่รอด
น้ำตาที่กลั้นไว้ไม่อยู่ของหนึ่งในเกษตรกรผู้เลี้ยงควายน้ำ
ตำบลบ้านขาวอำเภอระโนธจังหวัดสงขลา
สะท้อนถึงความผูกพันที่ประเมินค่าไม่ได้ระหว่างคนกับสัตว์
ศักดาคงเอียดบอกว่าสืบทอดอาชีพเลี้ยงควายน้ำ
จากรุ่นสู่รุ่นมาเกือบสามสิบปีแล้ว
จากเหตุการณ์น้ำท่วมเขาไม่สามารถช่วยเหลือลูกควายไว้ได้ทัน
เพราะน้ำมาเร็วจึงทำให้มีลูกควายลอยน้ำตายไปทั้งหมดสิบสี่ตัว
จนถึงตอนนี้ปัญหาที่ศักดาและเพื่อนเกษตรกรคนอื่นกำลังแบกรับ
คือค่าใช้จ่ายอาหารของควายน้ำ
เนื่องจากระดับน้ำที่สูงท่วมทุ่งย่าแหล่งอาหารทั้งหมด
ทำให้ควายเหล่านี้ไม่สามารถดำลงไปกินย่าใต้น้ำได้
ส่งผลให้ราคาฟางแห้งเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว
จากก้อนละสี่สิบบาทเป็นแปดสิบบาท
ตัวเล็กวันนั้นมันวิกฤตจริง
ตัวเล็กก็ขึ้นมาไม่ทันฝูง

ชีวิตเราก็ เป็นเพื่อนจะไม่รอด
ก็ส่วนหนึ่งเขามาเฝ้าดูแลฝูงควาย
ส่วนหนึ่งเฝ้าดูแลบ้าน
พื้นที่อำเภอระโนธเคยเกิดน้ำท่วมหนัก

คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปีนี้

โดยเฉพาะลูกควายอายุตั้งแต่แรกเกิดถึงหกเดือน

แช่น้ำเป็นเวลานานและขาดอาหาร

ยังคงมีซากควายน้ำล้มตายลอยให้เห็น
ซึ่งเกษตรกรได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทั้งหมด

พบว่าควายน้ำเหล่านี้กลับล้มตายเพิ่มขึ้น
เนื่องจากปรับสภาพอากาศไม่ทัน
รวมทั้งมีบาดแผลเรื้อรังจากการแช่น้ำ
และเริ่มสู้ผอมเพราะขาดอาหาร
บางตัวมีอาการอ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัด
ที่ตอนนี้คือย่าไม่มีจะกินฮะมันไม่มีที่จะยืนทำให้มันเสียชีวิตมันตายฮะมันตายสะท้อนให้คือหน่วยรัฐให้มาช่วยดูดูดูแลนะครับนะว่า
เรื่องเรื่องนี้แต่ว่าเราก็เห็นใจเหมือนกัน
เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะที่นี่ที่เดียว

ภาคใต้เราก็เห็นใจเหมือนกัน
เมื่อสำรวจถนนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พันศา

สร้างคอกควายขึ้นมาบนถนนครึ่งเลน
เพื่อหนีน้ำท่วมเนื่องจากข้อควายเดิมถูกน้ำท่วมขังจนมิดหลังคา
ซึ่งอำเภอระโนธจังหวัดสงขลาติดกับตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุน
จังหวัดพัทธลุงเป็นพื้นที่ที่มีเกษตรกรผู้เลี้ยงควายน้ำทั้งหมด
ประมาณหกพันตัวสำหรับการเยียวยาเบื้องต้นจากกรมประสุทธิ์
เขตเก้าจังหวัดสงขลาขนาดนี้ คือตั้งเต็นท์หน่วยบริการเกษตรกรผู้ประสบ
ภัยไว้สามจุดบนถนนรวมทั้งเตรียมมอบเงินชดเชยให้เกษตรกร
ที่ควายน้ำล้มตายรายละสองตัวและการช่วยเหลือด้านอาหารคือฟางแห้ง
ซึ่งขณะนี้พบว่ายังไม่เพียงพอ นันทพรธวระ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน